เจอศพชายนิรนามเนี่ยฮะที่กู้ภัยเขาเอาขึ้นมาเนี่ย
อยู่ตรงท่าพระอาทิตย์นะครับแขวงชนะสงครามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร
ผู้ชายคนนี้สวมแว่นสายตาอายุระหว่าง สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
เสื้อยืดสีดำกางเกงขาสั้นนะครับแล้วก็พบแผลอย่างที่ผมบอกไป
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับนักประดาน้ำของมูลนิธิร่วมกระตันยู
งมค้นหามีดในแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่าแผลที่ท้องคล้ายถูกมีดแทง
คาดว่าจะจมลงไปในน้ำเนื่องจากที่เกิดเหตุไม่พบคราบเลือด

คุณผู้ชมครับใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีนะฮะก็พบมีดฮะอ่า

ส่วนอีกประเด็นที่ตำรวจสงสัยบาดแผลตรงคอเนี่ย
กู้ภัยเข้าให้ปากคำกับตำรวจแล้ว
ว่าบาดแผลที่คอน่าจะน่าจะนะ
น่าจะเกิดจากเชือกที่กู้ภัยใช้ลากร่างของผู้ตายขึ้นฝั่ง
นะฮะก็ให้เอาเชือกเนี่ยนะครับ
มาให้ตำรวจไปตรวจสอบแล้วเอาลองฟังเสียงหน่อยฮะ
ตอนขึ้นจากโป๊ะคอมันรั้งอย่างนี้ครับ
คือเชือกมันขึ้นอยู่คอแล้วแล้วก็ขึ้นจะถึงถึงถึงขึ้นโป๊ะ
เชือกก็หลุดเลยมันจะติดอยู่คอหน่อยหนึ่งก็
เอาเชือกไปให้นิติเวชดูเทียบกับบาดแผลที่คอครับ

ที่แล้วบาดแผลตรงหน้าท้องอันนี้เป็นบาดแผลอะไร
เป็นรอยมีดครับคิดว่าน่าเป็นมีดปอกผลไม้เพราะรอยดู
ก็เลยเป็นการก็เลยเป็นที่มาของการมายำหามีดในวันนี้

พันธุ์ตำรวจเอกเจษดายางนอกท่านผู้กำกับการสนบวรมงคล

ลงพื้นที่ไปตรวจจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแถวนี้สิ
ว่าผู้เสียชีวิตมาถึงตรงนี้ได้ยังไง
เพื่อจะตรวจสอบให้แน่ชัดว่ามีคนอื่นเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่
แล้วจากการตรวจสอบโรงแรมใกล้จุดเกิดเหตุ
ไม่พบว่าชายนิรนามคนนี้
หรือว่ามีใครลักษณะแบบนี้มาพักอาศัยอยู่
จึงยังไม่สามารถระบุตัวตนของผู้ตายได้
เบื้องต้นพบว่าผู้ตายทิ้งรองเท้า
แล้วก็กระดาษหนังสือพิมพ์ลักษณะเหมือนเป็นการห่อวัตถุบางอย่าง
รูปทรงยาวนะฮะโดยให้แพทย์นิติเวชตรวจร่องรอยบาดแผลอย่างละเอียด
โดยเฉพาะรอยถูกแทงทั้งสองจุดว่าเกิดจากอะไร

แล้วเกิดขึ้นก่อนหรือหลังจมน้ำ

ยังไม่พบข้อมูลเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกาย
เจ้าหน้าที่ยังไม่ตัดประเด็นอะไรทิ้งเลยนะครับคุณผู้ชม
ทั้งเรื่องของการฆ่าตัวตายหรือว่าการถูกทำร้าย

จนนำไปสู่การเสียชีวิตครับ